ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับพระสงฆ์รูปหนึ่งนะฮะ
ท่านก็ไปทุดงไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำวัดเขาขุนพนม
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับอ่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีสถานที่ปฏิบัติธรรมชื่อดังนะครับ
แล้วก็มีถ้ำอยู่ถ้ำที่มีความสูงด้วย
ปรากฏว่าท่านก็ตกลงไปนะฮะในถ้ำตากฟ้านะครับ
มรณภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากที่รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปช่วยกันนะฮะ
แต่ถ้ำลึกมากครับ กว่าที่จะนำศพของพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นมาได้

มัดกับบดไอ้แน่น ลากแน่นลากมัดแน่นแล้ว ได้ รัศมีได้แล้วแล้วใช้เชือกดึงประคอง ไอ้คนเดินอะแค่ประคองแล้วก็ ลากเชือกพวกเลย เนี่ยเจ็บ ได้
หลังจากได้รับแจ้งเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ต้องลงไปเนี่ยนะฮะบันไดทั้งหมดเนี่ยต้องเดินเท้านะสองร้อยสี่สิบห้าขั้นนะครับ
แล้วพอลงไปถึงจุดที่ลึกที่สุดของถ้ำแล้วนะครับ
ยังมีจุดที่เป็นจุดลดหลั่นเป็นระดับด้านล่างลงไปอีกห้าสิบกว่าเมตร

อ่าก็ต้องไปนำศพของพระที่มรณภาพขึ้นมานะครับ
อายุเพิ่งสามสิบปีเท่านั้นนะครับ พระพัทรพงศ์
ก็มรณภาพในสภาพคว่ำหน้ากระดูกหักทั้งตัว อืม
นี่ครับคือแขนหักทั้งสองข้างคอก็หักนะครับ
อ่าที่อังสะที่สวมใส่อยู่ยังมีไฟฉายที่เปิดสวิตช์อยู่เลยนะครับ
แล้วก็มีร่องรอยกระแทกที่พื้นลักษณะตกกระแทกลงมาอย่างแรง
ก็ต้องพาขึ้นไปก็นั่นแหละครับก็ต้องเดินขึ้นไปค่ะนะฮะ
ขึ้นไปห้าสิบกว่าเมตรแล้วก็บวกอีกสองร้อยสี่สิบห้าขั้นของบันไดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับขณะที่พระพัทรพงศ์
ซึ่งเป็นพระลูกวัด ของวัดน้ำรอบในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ที่ถ้ำวัดเขาขุนพนม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นวัดที่เคารพนับถือของชาวนครศรีธรรมราชนะฮะขณะเกิดเหตุคาดว่าพระพัทรพงศ์
ท่านอาจจะกำลังเดินสำรวจพื้นที่แล้วตรงจุดนั้นอาจจะพลาดแล้วพลัดตกลงไป
เพราะว่าเป็นช่องเหวลึกระหว่างเพลิงหิน คือตรงนี้ตกแล้วตกเลยนะฮะ
คือจะร่วงดิ่งลงไปเลยแบบนี้ครับสองร้อยสี่สิบห้าขั้นบันไดบวกกับความลึกอีกนะฮะรวม
รวมแล้วห้าสิบกว่าเมตรนะครับพระพิสุที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันบอกว่า
ตอนนั้นได้ยินเสียงนะค่ำเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงนะครับ
เหมือนกับมีอะไรตกล่วงลงไปปึ้งนะฮะก็มาดูกันก็พบว่า
พระพัทรพงศ์ตกลงไปข้างล่างตอนที่ลงไปดูกันก็อยู่ในสภาพหายใจรวยรินแล้ว
แล้วก็มรณภาพก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนี่ครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่วัด เขาขุนพนมนะฮะเป็นถ้ำวัดเขาขุนพนม
ผู้ใหญ่บ้านกับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจเขตอำเภอพรมคีรี
ก็นำสำรวจนะพื้นที่ถ้ำนี้ต้องขึ้นบันไดไปก่อน
สองร้อยสี่สิบห้าขั้นแล้วถึงจะไปถึงปากทางเข้าถ้ำ
โอ้โห นี่ฮะ คุณระวีการบอกว่าเหงื่อท่วมตัว
ระวีการอยู่ไหนเนี่ย เห็นแต่คนอื่นเดินทันเขาไหม
เดินตามหลังอยู่อ๋อ นี่ ช่วงแรกขึ้นไปสองร้อยสามสิบขั้น
จะมีทางแยกขวามือนะครับ อ่านี่ระวีการ นี่ค่ะ หอบอยู่หอบ
หอบใช่ไหม หอบหรือว่ากำลังสูดโอโซนอยู่
นี่ครับเผื่อใครจะไปเที่ยววัดที่นี่เขามีชื่อเสียงด้าน
วิปัสนากรรมฐานแล้วก็ถ้ำด้วย คือสองร้อยสามสิบขั้นจะมีทางแยกขวามือ
จะเป็นลานกว้างนะครับชื่อเรียกว่าถ้ำเหวตากฟ้า
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
พระพัทรพงศ์ท่านชื่อเล่นว่าต่องพระต่องเนี่ยนะครับ
ที่ท่านมรณภาพเมื่อคืนนี้อาจจะไปยืนชะโงก
ที่แถวบริเวณปล่องโพรงที่มองลงไปแล้วจะเห็นโถงด้านล่าง
แล้วน่าจะพลัดตกลงไป เนื่องจากเมื่อลองส่องไฟลงไปจากปล่อง
จะเห็นข้างล่างได้มันตรงกับจุดที่พระต่องตกลงไปแล้วมรณภาพเลยนะฮะ
ตรงจุดนี้จะดิ่งลงไปแล้วไปเป็นปล่องพอดีเลย เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อเดินตามทางลอดถ้ำตากฟ้าลงไปตามทางลูกศรที่เขียนว่าเหววิเวก
บันไดที่สูงชันต่อไปอีกหน่อยจะไปเจอจุดที่พระต่องท่านตกลงมา
นะฮะ สูงแล้วเนี่ยคือรวมแล้วสิบแปดถึงยี่สิบเมตร นะฮะ ค่ะ
ทำให้ตามร่างกายของพระต่องแขนขาผิดรูปจากแรงกระแทกแพทย์ชนสูตรพลิกศพ

ก็เลยคาดว่าเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไป แขนท่อนบนทั้งสองข้างผิดรูปครับแล้วก็สะโพกผิดรูปครับช่วงนี้แล้วก็มี อวัยวะภายในครับบอบช้ำหมดเลยครับมาจากแรงกระแทกครับ ลองส่องส่องไฟมาดูจากปล่องด้านบนนะครับ จะลงมาตรงจุดกับที่พระท่านนอนมรณภาพอยู่พอดีครับ
จากการสอบถามพระท่านที่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ด้วยนะครับ ก่อนรับแจ้งประมาณ หกโมงหกโมงเย็นหกโมงเย็นกว่า
ก่อนจะรับแจ้งจากตำรวจตอนหนึ่งทุ่มครับ
น่าจะเขาเจอประมาณหกหกโมงครึ่งครับ

ซึ่งอยู่ที่อำเภอพรมคีรี

ท่านก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าชาวบ้านศรัทธาวัดแห่งนี้
แล้วก็เชื่อกันว่าหากใครตั้งใจมาทำอะไรที่ไม่ดีที่นี่
มาแล้วไม่กราบไม่ไหว้ไม่ขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าที่นี่ท่านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัด

มีวงดนตรีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเคยมาเล่น ไม่ได้ว่าพระเจ้าตากก่อนเวทีนี้แทบล่ม นะฮะ เสกโลโซปลายปีหกสิบเคยมายิงปืนขึ้นฟ้าที่นี่ ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความ
ส่วนพระต่องท่านเจ้าวาดวัดถ้ำเขาขุนพนมบอกว่า

เพราะว่าท่านมาจำวัดมาขอจำวัดอย่างถูกต้อง
มาขออนุญาตขึ้นไปปฏิบัติธรรมสี่วัน

ญาติโยมเห็นก็ชื่นใจบอกโอ้โหพระหนุ่ม
อายุเพิ่งสามสิบมาปฏิบัติธรรมในถ้ำนะครับมาบินทบาททุกเช้าเนี่ย
เป็นพระพรรษาน้อยที่ปฏิบัติดีนะครับ ขนาดโทรศัพท์มือถือยังไม่พกติดตัว
เขาบอกว่าเขาขอไป นอนข้างบน เขาพากรดมา มาประพฤติปฏิบัติอยู่ข้างบน
อาตมาก็ไม่ขัดข้องเข้ามาครั้งแรกมาขึ้นไปอยู่กับเขาลงมาบิณฑบาตทุกวัน
คนวิพากษ์วิจารณ์กัน ไปคนละเรื่อง
ญาติโยมที่ประสบการณ์กับพระรูปนี้นะเขาบอกว่า พูดก็ไม่มากมีแต่ยิ้มอย่างเดียว
โทรศัพท์ก็ไม่มี พระเดี๋ยวนี้พระเด็กเนี่ยถ้าไม่มีโทรศัพท์
ลูกคิดดูว่าต้อง
ประพฤติปฏิบัติดีพอสมควร
ก็ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับคือผู้ใหญ่บ้านหมู่สามกับหมู่สี่ชุมชน
วัฒนธรรมเขาขุนพนม บอกว่า พระต่องเนี่ย

ตรงไหนเป็นหลืบเป็นร่องเป็นหลุมเป็นทางชันอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วท่านก็ไม่เคยมาปฏิบัติธรรมในถ้ำด้วย
ก็เลยอาจจะพลาดตกลงไปนี่คือรูปบัตรประชาชนของพระต่องนะครับ
ส่วนเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของ ถ้ำที่นี่นะครับ
ชาวบ้านทราบดีถึงประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราชนะครับ
ท่านเคยเสด็จมาประทับที่นี่หากขึ้นบันไดไปครบสองร้อยสี่สิบห้าขั้น
จะเป็นจุดที่เชื่อกันว่าเป็นห้องบรรทมของพระองค์ท่าน
เป็นที่ประทับของพระเจ้าตากทุกคนเลื่อมสายศรัทธามาก
เล่าต่อกันมาว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยแปดนะฮะ
เคยมีผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นโรคประสาทคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย
กระโดดลงเหววิเวก ก็เลยเชื่อว่าหากใครคิดไม่ดี
หวังจะมาทำอะไรที่นี่อย่างเช่นมาแล้วจะหยิบนู่นหยิบนี่ไปนี่
ยังไงก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วก็มีอันเป็นไป
สอบถามจากพระมาด้วยกันเนี่ย พูดถึงพรรษาเขาก็น้อย
แต่เขาก็มีความศรัทธาความเชื่อชอบเรื่องงาน

เขาเรียกว่าพรรษายังไม่ไม่ถึงในเรื่องของการ ศึกษาหาความรู้ด้านนี้ทางจิตวิญญาณด้านนี้นะ
ผ่านประสบการณ์ด้านนี้ได้เป็นพระพี่เลี้ยงเขาเรียกมีพระนำ
คือโดยลำพังโดยตัวตัวเองเนี่ยบางอย่างคุมสติ
ตรงนี้ไม่อยู่ อันนั้นก็เป็นความเชื่อนะ
จำพวกคนที่ ขึ้นมาบนภูเขาเพื่อหาผลประโยชน์อะไรบางอย่างเนี้ย
แต่เวลาจะกลับลงคือหาทิศทางลงไม่ได้
สิ่งของที่ได้มาคือต้องวางไว้กับที่นั่นคือความเชื่อของคนในพื้นที่ของคุณพนม
ต้นปีที่แล้วก็ยังมีที่มีคนเข้ามาแล้วก็มาพบเป็น พระพุทธรูป
เกิดผลกระทบตามมาทีหลังคือได้รับกับตัวเอง
คืออยู่ไม่เป็นสุขลักษณะพวกนี้ อ่า
คือชาวบ้านเขามองว่าถ้าไม่มองทางเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเรื่องของเกิดอะไรขึ้นในถ้ำหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นพระหนุ่มมาปฏิบัติธรรมรูปเดียวอย่างนี้นะครับ

คุณแม่นะครับโยมแม่ของพระต่องอายุหกสิบเจ็ดแล้วครับ
ชื่อว่านางบุญล้อมบุญทวีบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะบวชเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
หลานชายป่วยก็ไม่รู้ว่าไปบนอะไรไว้
พอหลานหายป่วยลูกชายบอกว่าต้องไปบวชแก้บน

เลื่อมใสสัทธาในพระพุทธศาสนาเลยบอกว่าไม่ขอศึก
รู้สึกว่าเป็นสุขสบายใจดีโยมแม่ก็ไม่ขัดศรัทธา
เวลามาบินทบาทที่ระแวกบ้านชาวบ้านจะถวายปัจจัย
ต่องท่านไม่รับนะครับท่านไม่รับปัจจัยไม่รับเงิน
ท่านบอกเอาเป็นของดีกว่าจะยั่วญา
โยมจะถวายของกินอะไรก็อย่างนั้นดีกว่า
โยมแม่บอกว่าพระต่องไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะครับ
ก่อนจะบวชก็ไม่มีปัญหาชีวิตมุ่งแต่ทางธรรม
ก่อนไปปฏิบัติธรรมครั้งนี้พระต่องบอกกับโยมแม่
แล้วก็ ทุกครั้งจะพูดทิ้งท้ายกับโยมแม่เสมอว่า
หากเกิดอะไรขึ้นก็ให้คิดว่าแล้วแต่บุญแต่กรรม
แกบอกว่าแกจะไปที่
ไปนี่ครั้งที่สองนะไม่ใช่ครั้งแรก
แกบอกว่าแกจะไป เดินเดินครูดงกับพระที่ว่าเขามีพรรษาแก่กว่านั้น
แล้วแม่ก็บอกว่าพ่อเคยบอกว่าท่านนั้นมันยังมียัง

แต่คิดอีกทีนึงแกก็บอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนั้น

คนเราอยู่กันเพื่อจากไม่จากวันนี้ก็จากวันหน้า
ต้องจากกันอย่าไปยึดติดกับของที่ว่าไม่ใช่ของของเรา
แกบอกมีแต่บุญกับกรรมที่เป็นของตัวติดตัวเราไป
ทางครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการมรณภาพของพระต่องนะครับ
แต่ว่าทางพื้นที่นี่เขาก็จะไปวางมาตรการในการที่จะดูแลความปลอดภัยกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไปเยอะนะฮะจะได้ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น